แคชเชียร์คนนี้เขาอยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วก็วอนหน่อยเถอะ
คนขับรถเทลเลอร์บรรทุกน้ำยางสดคนนี้
มาเติมน้ำมันแล้วก็ชิ่งหนีไป
ตังค์ไม่จ่ายแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพทะเบียนรถได้ชัดเจน
มาจ่ายตังค์ด้วยเพราะว่าพนักงานเดือดร้อนต้องจ่ายค่าน้ำมันเอง
แต่อยากให้คุณผู้ชมนั้นไปดูพฤติกรรมของคนขับรถเทรลเลอร์คันนี้ก่อนค่ะ

เทลเลอร์คันนี้ขับมาที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้แล้วก็มาจอดเติมน้ำมัน

อยู่ที่ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
คนขับรถเทลเลอร์คันนี้เขาบรรทุกน้ำยางสดมาค่ะ
ทะเบียนเนี่ยกล้องเนี่ยจับได้ก็คือ แปดสามหนึ่งสี่เก้าหก นครศรีธรรมราชอืม
กล้องจับได้นะคะชัดเจนทีเดียวลงมาเติมน้ำมันนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยเติมไปพันแปด
แล้วก็มีพนักงานเติมน้ำมัน

นามสมมุตินางสาวขวัญนามสมมุติอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นคนมาเติมน้ำมันให้ในวันนั้น
แล้วคนขับก็นำบัตรสมาชิกไปแลกเป็นแต้มคะแนนสะสม
กับนางสาวพัชรินซึ่งเป็นแคชเชียร์อยู่ในตู้เก็บเงิน

เอาบัตรสมาชิกไปให้แคชเชียร์ด้วยตัวเองเลย
ระหว่างที่คนขับแลกแต้มคะแนนสะสมเรียบร้อย

จากนั้นขับออกไปทันทีเลย

ลืมอะไรอะยังไม่ได้จ่ายตังค์นะ
เออเอาไปถามนางสาวพัชรินบุญธรรม
หรือว่าก้อยอายุยี่สิบเก้าปีแคชเชียร์ว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณก้อยเล่าว่าคนขับรถเทลเลอร์คันนี้เป็นลูกค้าประจำ
เติมน้ำมันที่ปั๊มเนี่ยในรอบ สองถึงสาม วันก็มาเติมอยู่เป็นประจำอะ
มาครั้งหนึ่งกับพันห้าบ้าง สองพันบ้าง
แต่ล่าสุดที่ไม่จ่ายตังค์เนี่ย
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนมาจนถึงตอนนี้
ยังไม่เอาเงินมาจ่ายให้พนักงานปั๊มเลย

แล้วจากที่เคยมาเป็นประจำเนี่ยไม่มาอีกเลยหายหน้าไปเลย

เพราะว่าตอนนี้พนักงานเติมน้ำมันเนี่ยนะคะเดือดร้อนเพราะอะไร

ไงจากจำนวนที่คนมาเติมแล้วไม่ยอมจ่าย

เป็นความผิดพลาดของเราที่เราลืมเก็บ
บางทีถ้าว่าลูกค้าบางทีอาจจะลืมเหมือนกัน

เอาล่ะเจ้าของปั๊มยังไม่ได้แจ้งความเพราะอะไร
เพราะว่าคนขับรถเทลเลอร์คันนี้ก็เป็นลูกจ้างเขาเหมือนกัน
ตอนนี้ให้โอกาสในการนำเงินมาคืนนะคะ
หากเห็นข่าวตัวเองแล้วก็รีบนำเงินไปคืนด้วยค่ะ
ให้ความเป็นธรรมหน่อยแล้วกันนะเผื่อเขาลืมจริงๆอะนะคะ อ่าฮะ